นัดที่สิบสี่สิงห์สมุทรสาครอันดับสามเปิดบ้านเจอกับชนบุรีครับ
ชนบุรีเนี่ยก็เล่นอย่างแน่นอนนะครับออกนำก่อนสองศูนย์
เริ่มจากนาทีที่สามซาป้าตัดบอลได้แล้วจ่ายให้กับเดียโกเซลบาสยิงนะครับ
จากนั้นนาทีสิบเจ็ดสุภวุฒินะครับกระดกข้ามศีรษะของวิรยุทธ์วนเชียงราก
แล้วก็ยิงเข้าไป ครึ่งหลังครับนาทียี่สิบห้าสมุทรสาครนะครับ
มาได้อีกสองประตูจากกฤษฎาวงแก้วนาทีสามสิบสองและปิดท้าย
นาทีสามสิบเก้าเป็นลูกที่สองของอาร์มครับ
ช่วยให้ชนบุรีนั้นบุกมาชนะ สี่หนึ่ง เก็บเพิ่มเป็น สามสิบสอง คะแนนตามหลังการท่าเรือเหลือเพียงแค่ ห้า แต้มครับ
ส่วนฟอร์มของการท่าเรือเจอกับสุราธานีครับบุกไปเยือนครับ

ซึ่งมีประตูแรกเกิดขึ้นในช่วงนาทีที่สามครับธนากุลวิเชียรกุลครับ
ยิงให้กับการท่าเรือดำจากนั้นหนีเป็น สองศูนย์ นาที ยี่สิบสาม ครึ่งหลังนะครับพรมงคลศรีทรัพย์แสง
ประตูรวดเลยครับตีเสมอจากเอกพงศ์สุรสว่างนะครับนาทียี่สิบสี่
แล้วก็เอกพงศ์ยิงอีกลูกนะครับนาทียี่สิบหก
เกมดูดีกว่าทางท่าเรือก็แต่ท่าเรือจังหวะเขาแน่นอนดูเล่นนะครับ
ดูเหมือนจะง่ายแต่พวกเขาเนี่ยฉวยโอกาสได้ดีจริงครับ
นาที สามสิบสาม ขึ้นนำ สามสอง จากมากอสเวนิซิอุส
แต่อีกสองนาทีครับสุราช ก็มาตามตื้อตีเสมอ
จากความสามารถเฉพาะตัวของทางกิติพงศ์โพชัยครับลากจากแดนตัวเองเข้าไปยิงเลยครับ
จบเกม สามสาม แบ่งแต้มการท่าเรือเสมอเป็นเกมแรกในฤดูกาลนี้ครับ
ผลอีกห้าคู่ที่เหลือห้องเย็นท่าข้ามเสมอกับเกษมบัณฑิตไปสอง
นนทบุรีแพ้ให้กับบภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปนะครับ
แล้วก็ศรีสะเกดนะครับแพ้ให้กับราชนาวีไปสองต่อสี่ธรรมศาสตร์ยังบัตร
แพ้ให้กับบางกอกซิตี้ไปสองประตูต่อสามครับ